ทีนี้ไม่รู้นะว่าอีท่าไหนปรากฏว่ารถเสียหลัก
พอรถเสียหลักปั๊บไปชนกับต้นไม้
คนขับเองน่ะเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุไปฟาดแบบนี้แล้วดูสภาพสิ

ใช่ค่ะรถสีแดงคันนี้มองไม่รู้คุณผู้ชมว่าเป็นรถอะไร

ชนกับต้นไม้สภาพนี่พังเสียหาย
แล้วมองไม่เห็นโครงเดิมของมันเลยนะคะ
ในรถเนี่ยมีผู้เสียชีวิตติดอยู่คาซากด้วย
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างแล้วก็นำร่างคนตายคือนายพิทักษ์เตชนัน
นำร่างออกมาแล้วตอนที่แม่ของคนตายเนี่ยมาถึงจุดที่เกิดเหตุโอ้โห
เห็นร่างไร้วิญญาณของลูกชายแม่ก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นนะคะ
แล้วแม่ก็บอกกับลูกบอกแม่มาหาแล้วลูกหลับให้สบายนะลูก
คนที่เห็นช็อตนี้นะที่แม่มาตะโกนบอกกับศพลูก
โอ้โห มันบีบหัวใจค่ะ

แม่มาหาแล้วนะลูกกลับบ้านนะหลับให้สบายนะ
แม่บอกว่าลูกแม่ทำงานอยู่บริษัท

หลังจากเลิกงานเนี่ยก็คงจะเดินทางกลับบ้านอยู่ที่โคกไทยนั่นแหละ

ทำไมลูกขับรถมาแล้วก็เสียหลักชนกับต้นไม้ได้

เขาก็ชอบใช้ชีวิตแบบเหมือนกับโลกส่วนตัวสูง
ไม่ใช่คนที่ชอบดื่มเหล้าเมายาอะไร

คืออาจจะไม่รู้มองไม่เห็นพักผ่อนน้อยหรือยังไงนะคะ
รถเสียหลักแล้วก็มาชนต้นไม้แบบนี้ค่ะ